ออกไปหาเห็ดช่วงนี้เห็ดเห็ดกำลังออกไง

เข้าป่าหาเห็ดเขาบอกว่าไปใกล้ทับลาน
นี่เจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่อุทยานมาแล้ว

อุทยานแห่งชาติทัพลานคุณผู้ชม
กับทีมกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่

หาชาวบ้านสามคนที่คาดว่าน่าจะหลงป่าแล้วล่ะ

ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาตินี่แหละ
ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์คุณผู้ชมคิดดู

นี่ครับต้องเอารถมอเตอร์ไซค์วิบากขับเข้าไป
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามเดินนะ
เดินเท้าปูพรมค้นหาในช่วงกลางวันนะครับ
แต่ยังไม่มีร่องรอยหรือว่ามีเบาะแสของคนหาย
เลยต้องประชุมวางแผนกันเดี๋ยวเย็นก็จะหา

เรื่องต้นทราบชื่อผู้เสียหายสามคนคือ
นายจารุพงศ์มูลประถมอายุ๕๗
นางสมคิดมูลประถมอายุ๔๘
และนางสาวกัญญามาศ คุตระสูตรอายุยี่สิบห้าปี

นางสาวปนัดดามูลปฐมลูกสาวของนายจารุพงศ
กับนางสมคิตเนี่ยเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุพ่อกับแม่ก็ชวนกันเออ
พ่อมึงนะไปไปกับแม่มึงไปหาเห็ดในป่ากันนะ
ปกติแล้วช่วงเที่ยงทุกคนก็จะกลับมาแล้วล่ะ
แต่ยังไม่มีใครออกมาเลยคุณผู้ชมตั้งแต่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันนี้วันอังคารแล้วเนี่ย

ให้ช่วยประสานกู้ภัยออกค้นหา
แต่ยังไร้วี่แววอย่างไรก็ตามนะครับ
เอาใจช่วยแล้วขอให้วันนี้เจอนะครับ